ต๋องหมี่เกี้ยว ต๋องหมี่เกี้ยว อ๋อ กับปราสาทอะ ชัก เนี่ยเนี่ยนะฮะ
เอาค้อนมา ค้อน คือถูกทวงตังค์ โอ้โห จับได้แล้วนะ ค่ะ
เหตุเกิดที่ลำปางไปจับได้พยาวคุณผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์นะครับ
ขณะที่นายจรรย์เตชะตามีหรือว่าต๋องนะฮะต๋องอายุสี่สิบเก้าปีครับ
เป็นพ่อค้าบะหมี่เกี้ยวใช้ค้อนทุบหัวในอนันตสินหรือปราศาสตร์
นะอายุหกสิบสี่เสียชีวิตนะครับแล้วก็หยิบกระเป๋าของผู้ตายไปด้วย
ข้างในมีเงินสดมีสร้อยคอทองคำมีแหวนเพชรมีทรัพย์สินอื่นอีกเพียบเลย
รวมรวมแล้วที่พูดมาประมาณสองแสนครับ เหตุเกิดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับ
ขออภัยช่วงบ่ายของยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาโอ้ปราสาทดูดิ นะ อืม
ตำรวจนะครับแกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามตัวผู้ก่อเหตุพบว่า
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองพยาวนะครับแล้วเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
อันนี้นี่เป็นภาพที่เขาไล่ไปนะ
ตำรวจจึงแสดงหมายจับนะครับต่องใช่ไหม
อ่าใช่จับจับแล้วกันนำตัวกลับมาสอบสวน
นายจรรย์หรือต่องหมี่เกี้ยวเนี่ยรับสารภาพบอกว่า

เนื่องจากเขาไปยืมเงินปราศาสตร์ผู้ตายหลักแสนนะ
ในข่าวไม่ได้บอกนะว่าเอาไปทำอะไรนะ

วันเกิดเหตุถูกปราศาสตร์ทวงเงิน
แต่เขาไม่มีให้โมโห
ก็เลยเอาค้อนที่ใส่กระเป๋าหลังกางเกงมาเนี่ยนะครับ
ทุบหัวแล้วก็ขโมยของของผู้ตายเนี่ย

จากนั้นก็นำทรัพย์สินที่ขโมยมาไปขายส่วนหนึ่ง

ขี่หนีเข้าตัวเมืองพยาวกระทั่งมาถูกจับนี่แหละครับ
เป็นนี่แหละหนักก่อน ลักล้านลักแสนนะ ลักแสนครับ ตอนที่ทำแล้วไป
เนี่ยจะได้เปิดให้ไป ตอนที่ไปทำเปิด
เอาอย่างนี้จะได้เป็น ก็ช่างช่างเล็กนะครับ เขาเรียก
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ดำเนินคดีครับคุณผู้ชมฮะ

ผมสนใจว่าที่ไปกู้หลักแสนเนี่ย อืม

เอาเงินไปทำอะไรแล้วเมียก็ไม่บอก

หวังว่าคงไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอบายมุกนะ
เพราะส่วนใหญ่มันจะไปจบที่ทางนี้แหละ
จำได้ใช่ไหมที่เล่าไปเมื่อวานบอกว่านี่คือลูกหนี้ชั้นยอดนะ

จ่ายตลอดแต่ทำไมจู่มาฆ่าล้างหนี้แบบนี้ อืม